คุณผู้ชมคะทำไมปีใหม่นี้จระเข้อาละวาดหรือยังไง
เมื่อวานนี้เราเล่าไปใช่ไหมจราเข้น้ำจืด
งับขานักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสที่ไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
คราวนี้เนี่ยมีคลิปภาพเหตุการณ์ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่บึงบรเพชร

แต่คราวนี้เนี่ยปากเขาไม่ค้างไงเขางับไง
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

พอเอาแขนเข้าไปไม่ได้งับอย่างเดียวงับแล้วสะบัดด้วยอะ
โหคือจากที่เป็นแบบ
นี่ค่ะ เป็นภาพคลิปที่อ้างว่าเกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ
นักท่องเที่ยวที่เขาไปดูการแสดงจราเข้ที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
เขาเป็นคนโพสต์เขา ถ่ายแล้วเขาก็เลยโพสต์ ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่นักแสดงใช้มือข้างขวาเนี่ยค่ะแหย่เข้าไปในปากของจราเข้
แล้วจราเข้ตัวใหญ่อะนอนอ้าปากอยู่จราเข้ก็ไม่อ้าธรรมดา
งับเลยแล้วก็หมุนตัวคือแบบพลิกตัวด้วย
จริงงับถ้างับแล้วหมุนตัวนี่ถ้าฉีกอาหารกินของเขาเลยนะ
ใช่มันเป็นสัญชาติยานของจราเข้อยู่แล้ว
ถ้าเราดูสารคดีบ่อย เราจะเห็นเลย

เพื่อมันนั่นคือการฉีกให้เป็นชิ้นเล็กเพื่อที่เขาจะได้กินได้อะ
นายวรกิรติอภิรติสิริตระกูล
เจ้าหน้าที่ศูนย์ท่องเที่ยวบึงบรเพชรบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ลานแสดงโชว์จราเข้ในศูนย์ท่องเที่ยวบึงบรเพชรจริงๆ
นายสุเมฆทองคำม้วนเป็นนักแสดงโชว์
ใช้แขนข้างขวายื่นเข้าไปในปาก
จริงตอนนี้เนี่ยเป็นแผลชะกันเลยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย

ตอนที่เขาเอาแขนออกมาจากปากจราเข้ได้คือเห็นเลยนะว่ามันห้อย

นี่ค่ะ คือมีกระดูกหักแตก

บึงบรเพชรยังเที่ยวได้อยู่ในส่วนอื่นนะ
แต่ส่วนของการแสดงโชว์เขาปิดเขาไม่โชว์ละ อืม

พาไปดูอีกที่ค่ะคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด

เส้นทางแยกจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติผากล้วยไม้เหวสุวัฒน์
ซึ่งแหล่งอาศัยของจราเข้นั่นเอง
ตรงนี้แหละคือจุดเกิดเหตุที่นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสผู้หญิง

ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตัวนักท่องเที่ยวเองก็ฝ่าฝืนข้อห้ามของอุทยาน
ลงไปถ่ายรูปเซลฟี่กับจราเข้ด้วย ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขายืนยันเลยค่ะว่า
เขาจะไม่ปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้
แต่สำคัญคือนักท่องเที่ยวต้องเคารพกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด

อย่าไปเดินในทางที่เขาไม่ให้เดินและอะไรที่เขาห้ามก็ต้องปฏิบัติตามด้วย
โดยที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายคนค่ะ
พอเห็นจราเข้ปุ๊บก็เอาก้อนหินปลาใส่บ้าง
เอาไม้เขียบ้างบางคนถึงขั้นเอาไม้ตีเลย

เราก็ไม่รู้ว่าจราเข้ตัวที่เราเห็นเขาผ่านอะไรมาบ้าง
อาจจะโดนคว่างก้อนหินโดนตีโดนแห่มาแล้ว

ก็เลยอาจจะเกิดอารมณ์หุดหงิดแล้วก็หวาดระแวงได้นะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ริมชายหาดหมู่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติ
ธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี่ค่ะ

จราเข้น้อยจริงค่ะต้องดูก่อนว่า
คือตะกรวดกับตัวเฮียเนี่ยมันต่างกัน

มันใกล้กันมากแต่มันต่างกันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
เนี่ยค่ะ ว่ายลงไปในน้ำหน้าหาดแล้วอันนี้ตัวอะไรคะ

ก่อนนะ สบายใจมากเลยอะ

เขาโชว์ตัวนักท่องเที่ยวตกใจเนี่ยค่ะ

คือเหมือนกับออกมาจากป่าแล้วก็ลงเล่นน้ำ
อย่างสบายใจว่ายน้ำโชว์ตัวช่วงปีใหม่นะคะ
นายวิรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ทานบกขรณีบอกว่าภายในหมู่เกาะห้องมีตะกรวดค่ะ

บางตัวก็ทำร้ายบ้างบางตัวก็ไม่ทำร้ายอะไร

ใกล้กันแต่ว่าดูแล้วก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเนาะ

คราวนี้เป็นสัตว์ที่หลายคนชื่นชอบกันบ้างละกัน

ความยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรแต่น่าเสียดาย
เกยตื้นตายอยู่บริเวณชายหาดที่ตำบลเขารูปช้าง

ว่าลูกปลาโลมาตัวนี้เนี่ยน่าจะหลงฝูงมาจากที่คลื่นลมแรง
แล้วก็มาติดอวนชาวประมงจนตายค่ะ
วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำซากลูกปลาโลมาหัวบาดตัวนี้
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ไปดูช้างกันบ้างค่ะเนี่ยเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ

ช่วงนี้ลงมาบ่อยนะคะประมาณครึ่งปีที่ผ่านมา
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
บริเวณถนนเส้นทางลำตะคองเหวสุวัฒน์เป็นช้างป่า
เพศผู้วัยหนุ่มตัวใหญ่แล้วก็อยู่กลางถนนแบบนี้
แต่นักข่าวแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าดูไม่ค่อยดุนะ
เหมือนกับพยายามจะมุ่งหน้าไปที่ลานกลางเต็นต์ผากล้วยไม้
เจ้าที่ต้องใช้รถของอุทยานต้อนค่อยต้อนค่อยต้อนเข้าป่า
ช้างตัวนี้ก็ ดื้อ คือดื้อไม่ฟังไม่ยอมเข้าป่า
นักท่องเที่ยวต้องหยุดรถค่ะรอให้เจ้าหน้าที่ผลักดันช้างเข้าป่า
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงช้างถึงยอมเข้าป่าไปโดยดี
ที่ก็เลยเตือนนักท่องเที่ยวนะคะที่ไปกางเต็นต์อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ต้องระวังเด็กเล็กอะค่ะ ต้องระวัง ค่ะ อืม
สิ่งของจำเป็นเนี่ยนำออกไปกลัวว่าช้างอาจจะกลับมาอีกนะคะ
ไปดูการช่วยเหลือสุนัขกันต่อเลยนะคะ
หน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานได้รับแจ้งมาขอความช่วยเหลือสุนัข
ที่บริเวณถนนเทศบาลหนึ่งซอยสิบเจ็ดตำบลในเมืองค่ะ

ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็มีต้นย่าขึ้นรกนะคะ
พบบ่อน้ำเก่าอยู่บ่อหนึ่ง
มีสุนัขสีน้ำตาลตกลงไปในบ่ออย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
มันน่าจะตกลงไปนานแล้วด้วยนะดูจากสภาพนะคะ
มันพยายามว่ายน้ำตลอดเวลาเลย

แล้วก็ค่อยหย่อนลงไปคล้องบริเวณลำตัวของสุนัขตัวนี้
ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะก็นำมันขึ้นมาได้
คาดว่าสุนัขตัวนี้คงจะตกใจเสียงพลุ
หรือไม่ก็ประทัดที่จุดฉลองปีใหม่
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องมา

คือมันคงตกใจแล้วอาจจะวิ่งแล้วก็เลยร่วงลงไปในบ่อนี่แหละค่ะ
ซึ่งมีเพื่อนมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
มีสุนัขสีดำอีกตัวหนึ่งยืนดูอยู่ใกล้บ่อค่ะ
ก็คือคอยดูแลเพื่อนแหละว่าเพื่อนยังโอเคอยู่ไหม